มาดูความคืบหน้าเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้เราจับตาดูว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
ใครจะได้ตำแหน่งประธานสภากันไป

แต่ณวันนี้ทางด้านของกรกตมีการประกาศ

บัญชีสอสอห้าร้อยคนเป็นที่เรียบร้อย
คำตอบของตำแหน่งประธานสภาก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าเป็นของก้าวไกล
ติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
การส่งสัญญาณจากประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพักเพื่อไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมเจรจาของพักถึงโคต้าประธานและรองประธานสภา
ที่ต้องยึดตามหลักการซึ่งก็น่าจะชัดเจนแล้วว่า
เก้าอี้ประธานสภาจะเป็นของก้าวไกลส่วนรองประธานสภาสองตำแหน่งจะเป็นของเพื่อไทย
ซึ่งที่ผ่านมาพักเก้าไกลย้ำมาตลอดถึงความจำเป็นที่จะต้องนั่งเก้าอี้นี้
เพื่อผลักดันนโยบายของพักผลักดันกฎหมายที่หาเสียงไว้
ผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตยและผลักดันรัฐสภาให้โปร่งใส
และประเด็นสำคัญป้องกันเหตุสุดวิสัยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือประมุขฝ่ายบริหาร
ที่พิธาลิ้มเจริญรัฐจับจองในฐานะพักอันดับหนึ่งที่จะต้องลุ้นอีกหลายโค้ง
ซึ่งแต่ละโค้งก็เต็มไปด้วยขวากน้ำและกับดัก
ดังนั้นตำแหน่งประธานสภาที่คุมอำนาจนิติบัญญัติจึงเป็นหมากสำคัญเพื่อทำให้แน่ใจว่า
อย่างน้อยสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนจะสำริดผล
ก็ต้องต้องขอขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ
ที่ทางผู้บริหารก็ได้ มีท่าทีออกมาแล้วซึ่งเป็นทำให้บรรยากาศการทำงานร่วมกันเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามทางแกนนำของพรรคก้าวไกลคงต้อง เข้าไปขอพบพูดคุยกับ แกนนำของพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้
เพื่อให้มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ
วันพฤหัสนี้ก็จะมีการประชุม หัวหน้าพรรคระหว่างแปดพรรคนะครับที่จะร่วมรัฐบาลกัน
ซึ่ง เราคิดว่าจะเป็นการประชุมหลังจากที่กกตเนี่ยน่าจะรับรองสสเรียบร้อยแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เลขาธิการพักเพื่อไทยพูด
จะไม่ใช่สิ่งที่รองหัวหน้าพักอย่างภูมิธรรมเวชยชัยคิด
เพราะเขายืนยันว่าตำแหน่งประธานสภายังไม่มีข้อสรุปใด
แต่ยอมรับในหลักการที่ว่าพักที่ชนะอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภา
โดยรอผลการรับรองอย่างเป็นทางการจากกรกตก่อน
จะได้รู้ว่าพักใดจะชนะเป็นที่หนึ่ง
เป็นการพูดเหมือนรอปฏิหารจากกรกตว่าถ้าประกาศรับรองสอสอแล้ว
ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนเพราะมีสอสอถูกสอย
แล้วเพื่อไทยจะกลายเป็นอันดับหนึ่ง

กรกตดับฝันด้วยการแถลงรับรองสอสอสองบัญชีครบทั้งห้าร้อยคน
นั่นหมายความว่าพักอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกล

หลังจากนี้ก้าวกลายจะต้องฝ่าฟันอีกหลายปัญหา
โดยเฉพาะเก้าอี้นายกรัฐมนตรี

การเมืองจริงยังต้องลุ้นกันวันโหวต
เพราะโอกาสแห่โค้งเกิดได้ทุกเมื่อ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน